คุณผู้ชมค่ะโค้งสุดท้ายแล้วช่วงสุดท้ายแล้วว่าโอ๊ยวันนี้มันจะไม่ทันอยู่แล้ว
เราต้องรีบเข้าโค้งแต่ระวังแห่โค้งกันนิดนึง
ไปบุกเกาะคำชโนธกันเลยมาแล้วมาแล้วเจ้าแม่มาแล้ว
นี่ค่ะไปกันเลยที่เกาะคำชโนธนะคะวังนาคินนั่นเองนะคะ
อยู่ที่บ้านนวลเมืองตำบลบ้านม่วงอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
บรรยากาศที่นี่นะโอ้โห ไม่ต้องบอกดูจากภาพก็รู้ว่าคนเยอะขนาดไหน
เขาก็มาเพื่อที่จะกราบไหว้พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมานั่นเองนะคะ
โดยเฉพาะโค้งสุดท้ายแบบนี้คนก็หนาแน่นอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะและนี่หน้าบริเวณศาลพ่อปู่ศรีสุโธนะ
จุดรวมพลของบรรดาคนชอบเสี่ยงเลยแหละคุณส่วนอีกหนึ่งจุดนะคะที่ฮอตฮิตมากมากที่เกาะคำชโนธก็คือจุดที่สอง
เป็นจุดที่ต้องมาให้ได้ก็คือนี่ต้นมะเดือยักษ์และต้นไสล้มตรงนี้เนี่ยนะนี่ค่ะ
นักท่องเที่ยวเนี่ยมากันเยอะมากเลยมาวิเคราะห์กลมเงยมองเห็นแต่ตรงนี้เนี่ยมันจะมีจุดที่เป็นสารตั้งอยู่ด้วย
คุณจะต้องไปทำการกราบไหว้ขอพรที่ศาลก่อนแล้วค่อยเดินมาดูที่บริเวณตรงนี้นะคะ
หรืออีกหนึ่งที่ก็คือที่ขันน้ำมนต์ก็จะมีน้ำตาเทียนอยู่
หลายคนก็จะไปส่องก้มเงยดูที่บริเวณตรงนั้นนะคะ
ไปดูจุดที่สามกันบ้างจุดสุดท้ายคือบริเวณลานบวงสวง
ลานบวงสวงเนี่ยเป็นจุดที่ทำพิธีเปิดทรัพย์รับโชค
หลังจากเสร็จสิ้นพิธีก็จะเห็นนาคน้อยค่ะ
ออกมาร่ายรำเพื่อถวายพ่อปู่ศรีสุโธแบบนี้
งานนี้แน่นอนหลายคนจับจ้องไปที่ไหนคะคุณ
นิ้วมือนิ้วมือของนาคน้อยนี่แหละค่ะ
ร่ายรำกันไปอย่างอ่อนช้อยสวยงามเลยทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะคุณผู้ชมค่ะ
นี่เป็นเพียงบรรยากาศในโค้งสุดท้ายที่เกาะคำชโนธเท่านั้นนะ
เป็นวันแห่งความหวังที่เรานำมาฝากกัน
ขอให้คุณผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
และที่สำคัญการที่เราจะมีเงินมีทองจะร่ำรวยได้เนี่ย
มันเกิดจากสองมือของเราในการทำมาหากิน
อันนี้เนี่ยเรานำมาฝากคุณผู้ชมว่า
คำชโนธเป็นอีกหนึ่งแหล่งเป็นอีกหนึ่งแห่งที่โค้งสุดท้ายเนี่ย
ใครที่มีความหวังอยากจะไปขอโชคขอลาบจะนิยมไป
ซึ่งจริงแล้วเอาจริงนะคุณผู้ชมบางคนเนี่ย

ฉันจะต้องเดินทางไปสักการะเสริมสิริมงคลกันที่คำชโนธ

ฉันก็เป็นคนหนึ่งที่มีโอกาสได้ไปแล้วรู้สึกไป
แล้วก็ได้เห็นทั้งเรื่องราวทางความเชื่อนะคะ
แล้วก็เห็นเรื่องของพื้นที่บนเกาะนั้น